การละเล่นผีกระด้งของคนไทยเชื้อสายมอญจะเล่นกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเวลาของความสนุกสนานในการละเล่นผีกระด้ง โดยจะเริ่มเล่นในช่วงเวลาบ่ายคล้อยจนถึงเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แดดร่มลมตก พื้นที่ที่ใช้ในการละเล่นก็มักเป็น
ลานดินที่มีพื้นที่กว้างภายในวัด เพราะต้องใช้พื้นที่สำหรับการละเล่นที่มีคนจำนวนมาก
อีกทั้งขณะที่มีการละเล่นผีกระด้ง
ผู้ร่วมพิธีเมื่อถูกผีเข้าสิงแล้วจะควบคุมตัวเองไม่ได้
การเล่นบนพื้นดินจึงช่วยป้องกันอันตรายจากการหกล้มได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน